มีการออกมาร้องเรียนหลายหน่วยงานเลยนะคะเพื่อขอความเป็นธรรมในเรื่องของ
การจ่ายชดเชยเงินค่าจ้างอะค่ะความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ผู้อำนวยการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่สี่
ขอความเป็นธรรมในกรณีที่ถูกเลิกจ้างล่าสุดค่ะ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่สี่เนี่ย
หนังสือเชิญนายจ้างเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีนี้แล้วด้วยนะคะ
เลยไม่สามารถหาเงินมาจ่ายค่าชดเชยได้ทันกำหนด
แต่ยืนยันว่าจะดำเนินการให้เร็วที่สุดเพื่อเยียวยาความเดือดร้อนของอดีตพนักงานค่ะ
ทีนี้จากตอนแรกเขาบอกว่าจะชดเชย สิบหกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
เห็นบอกว่าตอนนี้จะเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
คือเงินชดเชยทั้งหมด สามสิบสอง ล้านบาทเนี่ย
แจ้งพนักงานในวันปิดกิจการก็คือ สามสิบ มิถุนายนแล้ว
ว่าบริษัทเนี่ยจ่ายชดเชยให้ได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ของยอดทั้งหมดคือ ห้า ล้านบาท
ให้พนักงานมารับงวดนี้เป็นงวดแรกก่อน
เขาใช้คำว่าเป็นงวดแรกเพื่อไปบรรเทาความลำบากก่อน
หลังจากนั้นสิ้นเดือนกรกฎาคมคือสิ้นเดือนนี้
จะเพิ่มให้อีก เก้าเปอร์เซ็นต์รวมเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของยอดชดเชย
และยังบอกด้วยนะคะว่าในทุกสิ้นเดือนค่ะ
ก็จะพยายามหาเงินมาจ่ายชดเชยตามกำลังที่มีต่อไป
ไม่ได้จ่ายแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์แรกแล้วจบแค่นั้น
พอแถลงการนี้เผยแพร่ออกมานะคะก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะ
เห็นบอกว่ามีการให้เซ็นยอมรับในเอกสารบางอย่าง
เกี่ยวกับค่าชดเชยที่ไม่เป็นธรรม
จนมีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลย
นี่นี่หนังสือตกลงยอมรับค่าชดเชยที่ไม่เป็นธรรม
คืออะไรยังไงแบบไหนเนี่ยนะคะ
ล่าสุดนายเดชากิติวิทยานันทนายคลายทุกข์นะคะ
ในฐานะทนายความดูแลอดีตพนักงานทั้งหมดเนี่ย
ไปเดินทางเข้าร้องขอความเป็นธรรมที่กระทรวงแรงงานบอกว่า
ผู้เสียหายทั้งหมดยังไม่ได้รับการติดต่อมาจากบริษัทต้นสังกัด
ซึ่งถ้าหากว่าบริษัทต้องการช่วยเหลือผู้เสียหายเนี่ย
ให้ติดต่อผ่านทนายก็คือทนายเดชาโดยตรงได้เลยนะคะ
มีแต่โพสต์ทาง Facebook หรือทางโซเชียลมีเดียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ให้กับลูกจ้างเนี่ยติดต่อมาหาผมเลยครับ
ถ้าติดต่ออะไรไม่ได้ก็ผ่านไทยรัฐมาเลย
แล้วก็เอาคนที่ติดต่อมาน่ะให้เป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ
แล้วก็มีอำนาจแล้วก็มีเงินที่พร้อมจะจ่ายนะ
แต่อย่าลืมนะการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเนี่ย
มันต้องชดใช้ค่าเสียหายตามมาตรา สี่สิบเก้า ของพรบจัดตั้งศาลแรงงานอีกส่วนหนึ่งนะ
เขาไม่ได้ทำผิดแต่เราไปเลิกจ้างแบบกระทันหัน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาจจะถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมอีกส่วนหนึ่ง
คนละเรื่องเลยนะฮะ อืม
ทนายเดชาบอกว่าถ้ามีความจริงใจก็ติดต่อไปที่ทนายเลย
แล้วขอเป็นคนที่ตัดสินใจได้ด้วยนะคะ